แล้วคนนี้เขาก็จอดรองเท้าไว้ที่ชั้นแบบขั้นที่สองของบันได

เห็นเป็นคนยืนหันหลังแต่หันหลังเหมือนก้มไหล่
เหมือนคนก้มยกไหล่สูงสูง ครับ
ก็เลยแบบถดตัวออกไปไกลเพื่อที่จะไปมองอีกแบบมองซ้ำอีกครั้งว่า
มันคืออะไร ปรากฏมองอีกทีไม่เจอ
พอเปิดไฟแล้วสิ่งที่เขาเห็นข้างหน้าก็คือ
ผู้ชายที่ยกไหล่สูงใส่เขาที่เขาเห็นตั้งแต่กลางวัน
แต่ไหล่ที่ยกเขาไม่ได้ยกพี่
มันคือสภาพของคนที่ศีรษะขาดแต่ขาดไม่หลุดแบบไม่ไม่หลุดจากบ่า
ถ้ามองจากข้างหลังก็มือเหมือนคนก้มหัว ถูกต้อง

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม

และแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
จากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกันครับ

ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนธันวาคม

และตลอดทั้งเดือนนี้นะครับเราก็จะมีนักเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาฝากคุณผู้ชมกันแบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอนครับ

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรานั่นเองครับ
และถ้าตอนนี้ทุกท่านพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
เราจะไปพบกับนักเล่าเรื่องเจ้าของเรื่องห้องสนิมพร้อมๆกันเลยครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาต้อนรับเดือน
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนสุดท้ายของปีนี้
คงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
มีอยู่ปีนึงเขามาเปิดหัวปี
มาพร้อมกับเรื่องที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีครับ
เจ้าของเรื่องห้องสนิม

แป้งห้องสนิมฉายานี้เลยนะ

วันนี้เราได้มีโอกาสเจอกันครั้งแรก นะครับ
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ

วันนี้ฮะคุณแป้งมาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง
อยากให้ทุกท่านนั้นตั้งใจฟังให้ดี
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องของมรดกสายเลือดหลอน

เป็นประสบการณ์ของคนรู้จักห่างๆอะ
ก็คือเขาเจอมากับตัวเอง
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลก
แล้วก็ทำให้ชีวิตเขาปั่นป่วนไปช่วงหนึ่งเลยเหมือนกัน

มรดกสายเลือดหลอนเป็นยังไงครับเรื่องนี้

เขาเป็นพนักงานบริษัททั่วไป
แล้วก็บังเอิญว่ามีวันหนึ่ง
เขาจำเป็นที่จะต้องไปเหมือนไปดูใจคุณทวด
ซึ่งอายุมากแล้วอะค่ะที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคใต้
จังหวะช่วงนั้นเขาอยู่ในช่วงเบนเจอร์เพศพอดี
ก็คือความรู้สึกของคนที่เป็นเบนเจอร์เพศ
เขาไม่อยากไปงานที่เกี่ยวกับความตาย
การเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็เลยไปด้วยความรู้สึกถ้าพูดตรงคือไม่อยากไป
แล้วก็ญาติคนนั้นก็เป็นญาติที่ไม่ได้สนิท
คือห่างมากคือเป็นไม่ใช่หลานด้วยเป็นเหรน

ไปด้วยอารมณ์ที่แบบต้องไปเพราะพ่อ

เขาก็ไปที่บ้านของญาติคนนั้นของทวดคนนั้น
ซึ่งเหมือนญาติของเขาเขาก็เริ่มจะรู้แล้วว่า
ทวดไม่น่าจะอยู่ได้นานก็คือมากันเต็มบ้านเลย
แล้วทีนี้คุณนี้เขาก็เหมือนอยู่วงนอกออกมา
คือคนอื่นเขาก็ไป คนอื่นเขาก็ไปเยี่ยมญาติกันแบบไปไปแบบไปไหว้ไปอะไรกันอย่างเงี้ย
แต่ว่าคนนี้เขาพยายามอยู่แบบนอกนอกห่างห่างอืม
ด้วยความที่ เหมือนญาติเยอะแล้วเขาก็รู้สึกอะ
ดีไม่ต้องไม่ต้องไปใกล้ใกล้เพราะว่าไม่อยากเห็นคนที่

เขาก็อยู่แบบอยู่เฉยของเขาไป
จนกระทั่งพ่อเขาอะค่ะเรียกมิเข้ามาหา
บอกนิไปไหว้ทวดสิอืมนิเขาก็เลยต้องเอาละ
ต้องเข้าไปหา ซึ่งปกติอะค่ะพี่แจ๊ค
เขาจะนอนเตียงอยู่เฉยใช่ไหมคะ
แต่เนี่ยคือคุณทวดอะท่านจะแบบท่านจะนั่งอยู่บนเก้าอี้
ที่เป็นเหมือนเก้าอี้เก้าอี้โยกเก้าอี้ไม้
เหมือนที่เราเคยเห็นคนแก่ชอบนั่งอะนะ ใช่ค่ะ
เขานั่งอย่างนั้นแต่ความแปลกและผิดปกติอย่างหนึ่ง

คนที่แก่มากเป็นผักปกติเขาจะนิ่งทุกส่วน
แต่เนี่ยคือตัวเขานิ่งแต่แววตาเขาอะ
สายตาเขาก่อกิ้งด้วยความเร็วสูงมาก
ซ้ายขวาหน้าหลังใช่ใช่ด้วยความเร็วสูงที่แบบ

แล้วทีนี้พ่อยังไม่ทันได้จับสังเกตอาการอะไรเลย
พ่อเขาเลยบอกว่าเนี่ยกลับกราบทวดนะลูก อืม
คุณนี่เขาก็กราบแต่ขณะที่กราบอะอยู่ดีดีอะ
เขาก็มีความคิดแวบนึงขึ้นมาในหัวว่า อืม
ทวดคะหนูเป็นหลานของตาชื่น
ถ้าหากว่า อ่าถ้าหากว่าตาชื่นอะ ทำอะไรให้ทวด
โกรธไม่สบายใจ หรือมีอะไรในอดีต

แต่ทำไมในหัวเขาคิดอย่างนั้นขึ้นมา

แล้วทันทีที่ว่าหนูขอกราบอภัยแทนด้วย อืม
ปรากฏคุณย่าซึ่งเขานั่งอย่างนี้
คอเขาก็ตกปึ๊กลงมามองนี้
แล้ว คนที่ แบบอยู่ในสภาพที่เป็นผักมาตลอดอะ

เขาบอกคุณคุณนี่บอกไมเกรนวิ่งขึ้นหัวแบบ

แล้วรู้สึกว่าขนลุก
แล้วทุกคนในที่อยู่ในบ้านมองกันอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่าทวดพูดไม่ได้มาร่วม
โอ้หลายสิบปี ผมว่าคนสมาชิกในบ้านเป็นใครใครก็ตกใจ
ตกใจหมดงงหมดมองกันเลิกหลัก
คุณนิในสภาวะตอนนั้นแกบอกว่าไม่ไหว
ก็เลยก้มกะแบบเร็วแล้วก็เดินออกไป
บ้านของทวดเป็นบ้านที่ใต้ถุนสูงแบบสไตล์คนแก่
เวลาเดินลงบันไดแต่ละทีอะค่ะพี่แจ๊คก็จะเห็นรูข้างล่าง
คือมันไม่ใช่บันไดทึบใช่ไหมแล้วคนนี้เขาก็จอดรองเท้าไว้ที่ชั้นแบบขั้นที่สองของบันได
เห็นเป็นคนยืนหันหลังแต่หันหลังเหมือนก้มไหล่แบบ ไหล่สูง
คนนี้ก็นิ่งทำยังไงดีก็เลยแบบถดตัวออกไปไกลๆเพื่อที่จะไปมองอีกแบบมองซ้ำอีกครั้งว่า
มันคืออะไร ปรากฏมองอีกทีไม่เจอ
คู่นี้ก็เลยเอาละ ขึ้นไปหลบในรถดีกว่า
แบบไปนั่งรถเปิดแอร์ฟังเพลงดีกว่าบางทีฉันอาจจะเครียดเกินไป
อาจจะอะไรหลอนหรือเปล่า
ก็เลยไปนั่งยังไม่ทันจะแบบยังไม่ทันสตาร์ทเครื่องเลยพี่แจ๊ค
อยู่ดีได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาเลย
ทวดย่าแม่แบบร้องไห้
แล้วพ่อพี่นิก็เดินลงมาบอกนี้นี้ลงมาย่าไปแล้วไอ้ทวดไปแล้ว

ใช่ แล้วพ่อบอกทวดไปแล้ว
นี่บอก งง เหมือนเหมือนเขายื้อมาตั้งนานเขาอยู่มาตั้งนานแต่พอนิไป
คือด้วยความเป็นคนจิตตกอยู่แล้ว แล้วพอเหมือนมีอะไรแปลก
แล้วก็เสียวันนั้นนี้ก็เลยรู้สึกจิตตกหนักไปใหญ่เลย
ความตั้งใจแรกคือตั้งใจจะไปกราบดูใจแล้วก็กลับบ้านกันปรากฏไม่ได้ละ
ก็คือต้องอยู่ช่วยงาน ถูกต้องใช่เลยค่ะ งานศพเลย
ทีนี้คนนี้เขาก็ บอกพ่อพ่อขอไปไหว้พระได้ไหม
ขอไปไหว้พระที่วัดสักแป๊บนึงได้ไหม
เขาบอกได้ก็เห็นหน้าเองไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวไปไหว้พระกัน
ก็เลยพากันขึ้นรถแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดหนึ่ง
ซึ่งวัดแห่งนั้น เขาบอกว่ามีพระเกจิดัง และเคยเป็นป่าช้าเก่า
แต่ด้วยความที่มันใกล้แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงอยากจะอะ
อยากจะไหว้วัดที่ใกล้ที่สุดอะขอไหว้พระเขาก็เลยลงกันไป
พอจังหวะเดินเข้าวัดไปนะคะก็มีเหมือนเหมือนคนที่เขาเข้าวัดมาก่อน
กำลังจะออกมา แล้วเขาพอเขาเห็นนี้ เขามองข้ามไหล่นี้ไป
แล้วเขาร้องอุ๊ยอุ๊ยอย่างเงี้ยแล้วแทนที่เขาจะเดินสวนสวนนี้เพื่อออกประตู
เขาเดินฉีกกลับเข้าวัดไปอีกรอบนึงครับนี่ก็เลยงงอะไรวะ
ก็กำลังเดินไปพอเดินไปแล้วเหมือนเขาเดินผ่านประตูกระจกรถใครก็ไม่รู้ครับ
เขามองไปเขาเห็นว่ามีคนคนเดิมผู้ชายที่ยืนยกไหล่สูงหันหลังให้เขาอยู่
แต่อยู่ประกบหลังเขาเลยหันหลังซ้อนเขาเลย
นี่ก็เอาแล้ว ไม่น่าเลยคือรู้สึก คือด้วยใจที่ไม่อยากมาอยู่แล้ว
ก็ วนเวียนไปใหญ่เลยก็ไปไหว้พระ
เขาบอกว่าเป็นปกติคนไหว้พระมันจะต้องมีความโล่งใจ บ้างไม่มากก็น้อย
สำหรับเวลาเจอเรื่องที่กังวลมาแต่เนี่ยเขาบอกยิ่งไหว้ยิ่งเครียด
ไหว้ยิ่งรู้สึกไม่ดีแต่ก็ไหว้ไปไหว้ก่อนแล้วก็กลับบ้านงาน
และทีนี้คุณนี้ก็ด้วยความเป็นเด็กอาวุโสหน่อยก็ต้องไปช่วยงานจิปาถะตามที่เท่าที่จำเป็น
เขาก็ไปนั่งแบบช่วยดูดอกไม้บ้างจัดถาดจัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ขณะที่กำลังนั่งนั่งเหมือนจับดอกไม้ต่างอยู่เนี่ย
เขาได้ยินเสียงคนแก่หัวเราะ หัวเราะในลำคอ
เขาก็หันมองรอบตัวปรากฏว่า ญาติญาติที่อยู่รอบตัวรุ่นรุ่นเดียวกับเขาหมด
ไม่มีเสียงคนแก่ ไม่มีคนแก่อยู่
เขาบอกทำไงดีอะ แบบเครียดแล้วกังวลแล้วแต่ก็ต้องกัดฟันช่วยงานไป
แล้วคืนนั้นเขาก็จำเป็นต้องนอนพักที่บ้านญาติ
คือคนแถวนั้นเขาจะมีบ้านที่เป็นญาติกันเขาจะอยู่โซนเดียวกันระแวกเดียวกัน
เขาก็นอนอยู่ เขาก็จำเป็นที่ต้องนอนอยู่ที่นั่น
แล้วทีนี้เขาก็ จะพยายามเป็นคนที่เขาจะเป็นคนที่เวลาไปบ้านที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง
เขาต้องมาร์คจุดเอาไว้ว่าแบบเออตรงนี้ห้องน้ำนะตรงนี้ ที่เขาต้องนอนนะ
แล้วเขาก็จะด้วยความที่เป็นคนกลัวผีด้วยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นที่ที่เขานอนคือเวิร์กนี้
แล้วก็ ห้องน้ำอาจจะห่างกันเหมือนวิ่งวิ่งไปแบบตรงขนานไปนิดนึงและระหว่างทางมันจะมีไฟ
เขาก็วางแผนเสร็จสับว่าถ้าหากปวดห้องน้ำนะเขาจะวิ่งไปเปิดไฟแล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำ อืม
ก็คืนนั้นก็พยายามข่มตานอนพยายามที่ไม่อยากจะเข้าห้องน้ำแต่ก็จำเป็นต้องเข้าอยู่ดี
เขาก็เลยตัดสินใจว่าอะโอเคใช้แผนที่เราคิดไว้ก็คือ วิ่งสปรินต์ตัวไปเพื่อจะไปเปิดสวิตช์ปรากฏไม่ติด
อ้าว แล้วก็จะทำยังไงดีเขาก็เลยกั้นใจก็คือแต่มันมืดมากคือต่างจังหวัดถ้ามืดคือมืดเลย
มันจะไม่มันจะไม่มีบรรยากาศเหมือนที่เราอยู่กัน
พอเขาเปิดไม่ติดเขาก็อะพุ่งไปที่ห้องน้ำเลยดีกว่าเปิดไฟปุ๊บ
พอเปิดไฟแล้วสิ่งที่เขาเห็นข้างหน้าก็คือผู้ชายคนนั้นผู้ชายที่ยกไหล่สูงใส่เขาที่เขาเห็นตั้งแต่กลางวัน
รอบนี้ไม่ได้หันหลังเขาหันหลังเขาหันหน้าให้แต่ไหล่ที่ยกอะเขาไม่ได้ยกพี่
มันคือสภาพของคนที่ศีรษะขาดแต่ขาดไม่หลุดแบบไม่ไม่หลุดจากบ่า มันอย่างนี้ ห้อยมาข้างหน้า ถูก ต้อง เขาห้อยมาอย่างนี้ แล้วตาเขามองอย่างนี้ เออ ห้อยมาข้างหน้าถ้ามองจากข้างหลังก็มือเหมือนคนก้ม หัว เฮ้ย เออ นี่
ช็อกขา แข็ง และจังหวะที่ขาแข็งอยู่อะ ในหัวได้ยินเขาบอกเป็นได้ยินเสียงผู้ชายพูดแต่มันไม่ใช่พูดภาษาภาษาไทยภาษา จีน แต่เขาฟังออกแต่เขาเหมือนเขารู้ด้วยคำด้วยคำถาม เออ เออ เออ เออ
ของสิ่งนั้นมาจากเขาว่า เห็นเหรอ เห็นใช่ไหม ใช่ เห็นใช่ไหม คุณนี้ก็กรี๊ดลั่นบ้านแล้วก็ซุดเลยภาพตัดเลยจนตอนเช้าของเขาก็คือ เขาก็นอนตักแม่เขาเพราะว่าแม่เขามาด้วยก็คือนอนตักแม่แเออ เหมือนกับสิ่งสิ่งนั้นพยายามถาม เออ เออ ล้วญาติก็มาแบบ ปฐมพยาบาลใหญ่เลยทีนี้ก็ ป่วนเลยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเจอเรื่อง ครับ
ญาติเขาก็บอกว่า ไม่ไม่ไม่ตลกนะเพราะว่า นี่บ้านญาติก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะเพราะว่า บ้านเพิ่งปลูกไม่นานนี้เอง แล้วจะมีผีได้ไง ฝันไปเองหรือเปล่าเครียดไปเองหรือเปล่า ด้วยเขาพูดเหมือนไม่ได้ปลอบใจนะเขาพูดเหมือนโมโหอะเหมือนอืม อืม ครับ อืม เหมือนรู้สึกไม่ดีอะ แล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าว ทำไงดีอะแบบอยู่นานก็ไม่ได้ละ ก็เลยบอกพ่อขอกลับบ้านได้ไหมแบบขอ อืม
ไหว้ทวดแป๊บนึงแล้วขอกลับได้ไหม พ่อก็บอกโอเคก็ได้กลับก็ได้ พอ ช่วยงานเสร็จตอนกลางคืนก็พากันกลับ ก็นี่ช่วงแรกๆเขาก็พยายามคิดว่าเขาน่าจะประคองสติขับรถได้ก็คือ พากันขับไปก่อน แต่ระหว่างนั้นน่ะคือพ่อของนิเล่าให้ฟังว่านิจะขัครับอืม อืม บแล้วหยุด ขับแล้วหยุดขับแล้วหยุดตลอด โดยที่ไม่มีสาเหตุ อืมอุ้ย
โดยที่เขาจะ ขับขับแล้วหยุดขับแล้วหยุดตลอด แล้ว เหมือนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนนี้เขาทำอย่างนั้นทำไม โดยที่ไม่ได้มีท่าทางคุณนี้ไม่ได้มีท่าทางตกใจหรือแพนิคนะเขาเหมือนหน้าขับปกตินิ่งๆแต่ ขับแล้วหยุด ขับแล้วเบรกขับแล้วเบรกตลอด เวลา จนกระทั่งพ่อสะกิดนี้ อืมอาๆ ๆ ครับ อืม อืมๆ
นิเข้าข้างทางก่อนลูกแป๊บนึง แล้วก็ให้นิลงไปแล้วก็ขึ้นแล้วพ่อขึ้นขับแทน พอจังหวะที่นิขึ้นขับขึ้นขึ้นไปนั่งเบาะหลังคู่กับแม่นิ อยู่ดีก็แบบร้องไห้ เขาบอกไม่รู้มันมันถาโถมไปหมดเลย และถามว่าทำไมนิถึครับ อืม อืม อืม งขับขับหยุดหยุดอย่างนั้นเขาบอกเขารู้สึกเหมือนมีคนอะเบียดอยู่ข้างหน้าเขาตลอดเวลา เขา ครับ

ก็ลงพ่อก็ลงคือเหมือนตื่นมาอีกทีเขาอยู่คนเดียวในรถ พอเขาหลับหลับสักพักสักพักหนึ่ง อยู่ดีมันมีการกระแทกจากกระจกฝั่งของนี้ดังปั้ง กระแทกดังมากเหมือนแบบเหมือนมีการโถมน้ำหนักกระแทกกระแทกกระแทก นี่ก็เลยสะดุ้งและลืมตาปรากฏว่าเป็นร่างนั้นน่ะเอืม ครับ ห็นแผ่นอกของคนน่ะที่ไม่ใส่เสื้อ กระแทกดั้มรถเข้ามากระแทกเข้าไปใช่ค่ะกระแทกเข้ามากระแทก กระแทก นี่ก็นิ่งอีกแล้วที่เขา อืมครับเออเออ
เอามืออุดหูไว้อย่างนี้ครับสักพักพ่อแม่เข้ามาก็เห็นลูกท่าไม่ดีก็ปอบใหญ่เลยก็เลยเอา
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านรีบขับกลับบ้าน
พอจะขับกลับบ้านพอจะเข้าบ้านปุ๊บที่บ้านอะคุณตา คุณตาของนี้อะ
คนนั้นน่ะเขาอยู่ครับและทีเนี้ยคุณตาบอกว่าเดี๋ยวก่อน
อย่าเพิ่งเข้ามาบ้านนะอืมอย่าเพิ่งเข้ามาบ้านนะอืม
เขารีบลงมาแล้วก็เหมือน เหมือนเปิดน้ำใส่ถัง ครับ
แล้วสาดใส่หน้ารถเลยอย่างแรงสาดเลยสาดแบบสาดไปเรื่อย
บอกว่าให้เข้าแค่นี้ พ่อนี้แล้วก็แม่นี้แล้วก็รถคันนี้
คนอื่นห้ามเข้าครับทีนี้ก็เลยมองกันเลิกลัก
พ่อแม่ก็เริ่มรู้สึกประหลาดแล้ว
ก็เลยขับรถกันเข้ามาแล้วก็รีบปิดรั้ว พอจังหวะที่นี้อะ
กำลังจะแบบกำลังจะลงจากรถแล้วก็กำลังจะแบบเดินเข้าบ้าน
เขาก็อยู่ดีเขาอยากจะเหลือไปมอง พอเหลือไปมองปุ๊บ
ก็เห็นร่างของผู้ชายคนนั้นยืนอยู่นอกรั้วล่ะ
ยืนรอ เขาก็รีบจ้ำขึ้นบ้านเลย แล้วก็ หลอนไปอีกหลายวัน
ร้อนเลยแล้วทีนี้เขาก็เล่าให้เพื่อนกับแฟนของเขาฟัง
วันนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปทริปทำบุญกัน
เดี๋ยวไปวัดกันนะ ก็เลยไปวัดกันกับเพื่อนอีกประมาณห้าคนรวมแฟนด้วย
ก็คือพอไปวัดแล้วก็ไปไหว้พระตามปกติ
แต่คนนี้เขาจะรู้สึกว่ายิ่งไหว้ยิ่งไหว้พระ
มันยิ่งรู้สึกเหมือนจะยิ่งเห็นคนนั้นบ่อย บ่อยมาก
คือบางทีอะเดินเดินอยู่ แบบกำลังตักน้ำมันตะเกียงน้ำมันเทียนอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกเลยว่าเหมือนแขนเราต้องกระแทกโดนใครสักคนหนึ่งตลอดเวลา
อืมแล้วหันไปก็คือเห็นแต่เพื่อนคนอื่นขนาดที่ว่าเพื่อนที่เขามีเซนต์ในกลุ่ม
นี่ก็พยายามถามมึงเห็นไหมเห็นหรือเปล่าวะ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นกันนี้นี่เห็นอยู่คนเดียว
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไหวก็ต้องกลับครับ
พอกลับไปสักพักก็แวะซื้อของปั๊มเหมือนเดิม
แล้วก็กำลังจะขึ้นรถกันคืนนี้ไม่ไม่อยู่คนเดียวแหละ
เข็ดก็คือลงไปด้วย จังหวะที่กำลังจะขึ้นรถเพื่อนดันพูดคำว่า อืม
เฮ้ยขึ้นรถกันให้หมดเลย ปกติแล้ว ถ้าเดินทางอย่างนั้น อืม เรียบร้อย
จะต้องแบบไม่พูดคำนี้กันอะเพราะว่า อะไรก็ตามมันก็จะตามขึ้นมาถูกไหมคะ
แล้วทีนี้นี่อะตัดสินใจขับรถเหมือนเขาเขารู้สึกว่าเขาพยายามจะทำตัวให้โอเคอะ
เขาจะเขาจะไม่ทำทำตัวให้อ่อนแอหรือว่าหรือว่ากลัวจนใช้ชีวิตไม่ได้
เขาไม่อยากเป็นอย่างนั้นเขาก็กำลังจะขับรถ ขับไปตอนแรกก็คือเพื่อนก็นั่งสับปะงก
สายตาที่เขามองคือเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะนั่งสับปะงกตลอดอ่าปกติไม่มีอะไร
แต่ขณะที่ขับไปสักพักมองกระจกอีกทีไอ้เพื่อนที่นั่งสับปะงกอะ
มันถูกแทนที่ด้วยผู้ชายที่คอตกลงมา อืม ครับ เหมือนเขามานั่งซ้อนอย่าง นั่นเลย
ใช่เหมือนโดนทับเลย ก็
กรี๊ดแตกเหมือนเดิมตามระเบียบก็คือต้องจอดลงที่เดิม แล้ว บอกทุกคนลงจากรถเดี๋ยวนี้เลยนะ
ลงจากรถเลย ลงมา อามขึ้นรถ หนึ่งสองสามสี่ขึ้นรถ อืม
นี้เราคืนนี้ขึ้นรถคนอื่นไม่ให้ไปนะ ก็ขึ้นรถกันไปแล้วก็ขับ

กลับถึงบ้าน ก็บอกว่าขอเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขอไปนอนบ้านแฟนเพราะว่า
ไม่อยากขับรถไปคนเดียวอะไม่อยากขับรถกลับบ้านคนเดียวคือทยอยส่งคนอื่น
แล้วทีเนี้ยอยากจะกลับไปอยู่กับแฟนก่อนครับ ก็กลับไป พอขับไปก็ไปนอน
พอไปนอนบ้านแฟนหลับหลับอยู่ฝัน อืม ฝันเจอทวดค่ะ อืม เขาบอกว่าทวดอะ
หน้าตาในรูปถ่ายของทวดอะปกติแกดูจะเป็นคนใจดีนะ แต่สายตาที่เห็นทวดยืนมองเขาอะ
มันเป็นสายตาของคนที่สะใจมากอืมเป็นคนสายตาที่แบบสมหน้าแบบเหมือนไม่พูด
แต่มองด้วยความสมน้ำหน้าสะใจครับ แล้วแกก็พูดประโยคนึงว่าดี
กูจะได้สงบสักทีอืมแล้วก็สะดุ้งตื่นครับนี่ก็อะไรอะ
ทำไมทำไมถึงฝันถึงทวดล่ะแล้วทำไมถึงทวดต้องทำท่านี้ใส่เราด้วย
ก็เลยเก็บความสงสัยนี้จนกลับบ้านครับและดีก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ไปทำงานไป เที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ก็ยังมีสิ่งสิ่งนี้ตามนี้อยู่
โดยที่นิพยายามทำใจให้ชินครับแต่มันมีวันหนึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของเขาก็คือ
แฟนคือกำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนแล้วเหมือนนี่อะ
ช่วงนี้เราอยู่เราอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องหึงนะก็คือพูดพยายามทำตัวล่าเริงอืม
จนวันนั้นอะ แฟนบอกว่ารับโทรศัพท์นี้อะ แล้วถามว่า

นี่ก็บอกอยู่กับใครแล้วก็คุยกับแกอยู่คนเดียวเนี่ย
แล้วแฟนก็อยู่ดีก็พูดว่าขนาดนี้ยังจะโกหกอีกหรอ
นี่บอกอ้าวทำไมพูดอย่างนี้อารมณ์เปลี่ยนเฉยเลย
แฟนก็บอกผู้ชายอยู่ได้ยินเสียงผู้ชายตลอดเวลาเลยนะ
แล้วก็เรียกนิเหมือนแบบ เรียกเหมือนแบบคน
ก็เนี่ยถ่ายรูปตัวเองแล้วไปส่งมาให้แฟนก็คือ
ถ่ายรูปว่าเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวอยู่กับพ่ออยู่กับแม่
แต่แฟนอยู่ดีบล็อกบล็อกนี้เลยแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ติดต่อกันอีกเลย
ตอนนั้นเลิกกันไปเลยครับแล้วพายุลูกต่อมาก็คือ
นี่เหมือนมีปัญหาด้านบัญชีอะไรไม่รู้โดยที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ว่าก็โดนไล่ออก
แล้วก็ มอเตอร์ไซค์ล้มหลายอย่างเลยคือช่วงนั้นคือเรื่องร้ายเข้ามาแบบประเดประดังทุกอย่าง
ทีนี้เขารู้สึกดาวมากรู้สึกเหมือนกับว่า
ทำไมแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวทำไมชีวิตเขาถึงเจอแต่เรื่องอย่างนั้น
เขาก็เลย เหมือนอยู่ดีก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ช่วงนั้นเขาจะร้องไห้อย่างเดียวเลย
จนกระทั่งว่าวันหนึ่งอะเขาโทรไปหาเพื่อนบอกว่าไม่ไหวแล้วว่ะช่วงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
โทรไปบอกใครให้มาคุยด้วยก็ไม่มีใครมาคุยเหมือนไม่มีใครอยู่ข้างเขาเลยตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาพูดแค่เนี้ย
แล้วเขาก็ร้องไห้แต่พอเขาร้องไห้เสร็จอะแล้วเหมือนเขารู้ตัวอีกทีอะเขายืนอยู่หน้ารางรถไฟ
ใช่ ไม่รู้ตัวยืนยืนอยู่หน้ารางรถไฟยืนอยู่แล้วก็ร้องไห้ ไม่รู้ตัวเลย
แต่พอร้องไห้แบบสะอื้นเฮือกนึงเข้าไปอะแล้วเขาก็รู้รู้สึกตัวว่า มายืนนี้ได้ไงอะ
เขามาได้ยังไง เออ มาได้ไง แล้วเขามองออกไปก็คือเจอเป็นรถตัวเองจอดอยู่นู่น
แบบ สุดไกลมากสุดตาสุดสายตาเลย แล้วเดินมา แล้วก็เดินมา
มาได้ไงแล้วรถไฟเขาจะต้องมีที่กั้นมีอะไรไหม ตกใจมากแล้วยืนแบบใกล้มาก
รีบโทรหาคือตัดสินใจโทรหาแฟนอีกทีหนึ่ง รับไม่รับไม่รู้แหละโทรหาปรากฏแฟนรับโทรศัพท์ ครับ
แล้วแฟนก็พูดอยู่ดีพูดว่านี่เป็นยังไงบ้าง แสดงความห่วงใยแบบผิดจากไอ้รอบที่ครั้งสุดท้ายที่คุยกันเลย
นี่อยู่ไหนทำไมทำไมถึงส่งข้อความหาเพื่อนอย่างนั้น
ยังแบบเสียงแพนิคเลยนี่ก็ร้องไห้บอกแบบอามช่วยแบบช่วยดีด้วยช่วยดีด้วย ครับ
ทีนี้แฟนกับเพื่อนอีกหลายหลายคนแล้วก็พ่อด้วยพากันมาหานิแล้วพาพานิกลับบ้าน อืม
จนกระทั่งพอดีขึ้นอะ ตาของนี้อะเขาก็มาหานิรูปหัว
บอกว่านี้หนูเป็นอะไรลูกตั้งแต่กลับจากงานทวดดูแย่เลยนะ
นี่ก็เล่าให้ตาฟังปกตินี่กับตาไม่ค่อยคุยกัน
เหมือนมันช่วงของวัยมันห่างกันมากแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
แต่วันนั้นเขาเหมือนเพิ่งจะคุยกับตาจริงจังครั้งแรก ครับ
นี่ก็เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น แล้วทีนี้ตาก็บอก ไม่น่าเลยทำไมต้องทำกับหลานอย่างนี้
ทีนี้นี้ก็บอกมันเกิดอะไรขึ้นเหรอตาทำไมอะ
ตาเล่าให้ฟังว่าทวดคนนี้ก็คือแม่เขาเป็นแม่ของตา ครับ
แล้วเขาอะ ตั้งแต่สาวเขาจะเป็นคนที่ มีอาการแปลกเป็นคนแปลกจิตจิตจิตเลย
แล้วตาจะเป็นลูกที่ไม่ค่อยตามใจแม่
ก็คือแม่จะสั่งจะบังคับอะไรจะไงเขาจะไม่กลัวไม่สนใจ

แล้วก็มาแตกหักกับแม่ก็เมื่อตัดสินใจที่จะแต่งงานกับยายนี้
ทีเนี้ยทวดอาฆาตตาหนักมากแรงมากอืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวสักวันกูจะทำให้ชีวิตมึงแบบครอบครัวมึงแย่
สักวันจะต้องมีคนในบ้านมึงตายเพราะกูพูดอย่างเงี้ยคือ
เป็นคำพูดที่ไม่น่าจะออกจากปากแม่คนได้
แล้วนี้ก็ถามว่าแล้วทำไมทวดถึงเป็นอย่างนั้น

ดูอาฆาตแค้นอะไรกับลูกตัวเอง

แค่เรื่องที่ว่าแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้ถูกใจแค่นั้นเอง
เขาบอกว่า เมื่อหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยครับ
คุณทวดเขาบังเอิญไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร
บังเอิญได้ไปเห็นการประหารชีวิตครั้งหนึ่ง
การประหารชีวิตสมัยนั้นก็คือ
เป็นช่วงปลายของการประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะ
คือประหาร ต่อหน้าสาธารณะ
ใช่แต่ว่ายุคนั้นมันไม่ได้สาธารณะจ๋าเท่าไหร่แล้วแหละ
แต่ว่ามันยังมีคนสามารถแอบไปดูได้อยู่

แล้วการประหารชีวิตครั้งนั้นมันมีประเด็นก็คือ
มันเกิดการประหารชีวิตที่

ปกติการฟันคอนักโทษต้องฟันให้ขาด

การฟันครั้งนั้นอะฟันไม่ขาด ครับ

ทวดดันสบตากับนักโทษคนนั้น

แล้วทวดก็เหมือนเป็นคนเหมือนขวัญกระเจิงเลยช่วงนั้น
แล้วกลายเป็นว่าแกต้องพยายามหาศัยศาสตร์

ซึ่งการประหารชีวิตครั้งนั้นมีเป็นเรื่องจริงนะพี่แจ๊ค

นักสิทธิมนุษยชนเล่นเรื่องนี้ด้วย
จนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการประหารสถานที่ต่างไปเลย

ทวดของนี้ก็กลายเป็นคนแบบประหลาดอะ

หมกมุ่นศัยศาสตร์แล้วก็เข้มงวดกับลูก

สื่อถึงเรื่องระหว่างตากับทวดอะ

อยู่ดีมีความรู้สึกนั้นขึ้นมาเฉย

เขาเอาสิ่งที่ทวดเห็น
สิ่งที่ทวดกลัวเนี่ยมาใส่ในนี้แทน

มันเหมือนเป็นสิ่งที่ทรมานทวดมาเก้าสิบกว่าปีเกือบแปดสิบเก้าสิบปี
มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทวดต้องอยู่ในสภาพนี้
ต้องเป็นคนที่ไม่ได้รับความรักจากลูกจากอะไร
คือเอาสิ่งสิ่งนี้มาใส่ไว้ในตัวนี้
ซึ่ง ตาสันนิษฐานว่าถ้าปกติคนอื่น
นี้ยังคิดว่าถ้าทำไมถ้าอยากจะแก้แค้นนักอะทำไมไม่ใส่แม่นี้อะ

เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะนี้เบนเจอร์เพศ

แล้วก็เหมือนเหมือนคนที่พร้อมที่จะรับในสิ่งที่ไม่ดี
เข้ามาสู่ตัวเองตลอดเวลา
ทีนี้ก็ถามว่าแล้วนี้จะแก้ไขยังไงได้บ้าง ครับ
ตาก็เลยบอกว่า มันจะต้องมีมันอาจจะต้องใช้วิธี
เราโดนผีนักโทษหลอกใช่ไหม อืม
งั้นเอางี้จะพาไปไหว้เจ้าพ่อเจตคุป ซึ่งเจ้าพ่อเจตคุปอะเขาเชื่อว่าเป็นเป็นเป็นเทพเจ้าที่ที่ชาวเรือนจำเขานับถือบูชา ครับ อืม
ก็คือเขาพาไปไหว้ แล้วพอไปไหว้เสร็จก็ไหว้ทาเวสุวรรณ ครับ
แล้วจะพาไปจังหวัดนั้นอีกครั้ง เพื่อไปไหว้วัดศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนั้น
คือเหมือนไหว้เพื่อข่มบารมีให้ให้บารมีของวัดอะข่มกัน เขาก็เลยพากันไป อืม
และทีนี้มิก็ ตัดสินใจเริ่มเลยก็คือไปเริ่มเริ่มเดินสายไหว้เลยไหว้เจ้าพ่อก่อน ไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนครับ
แล้วก็ไปที่วัดและจังหวะที่ไปที่วัดนั้นอะบังเอิญก็ต้องขับรถผ่านวัดที่นี้ไปไหว้ อืม
ก็คือเห็นเลยว่าผู้ชายคนนั้นอะ ใช่ ใช่หัวขาด หัวเกือบขาด
ยืนจ้องนี้ทุก เหมือนทุกๆหลักทุกๆป้ายที่ทุกๆทางที่นี้ไปอะคือจะต้องเห็นเขาอย่างเงี้ยซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำ
มาไม่เห็นตอนที่เข้าไปที่วัดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแห่งนั้น ก็พอไปไหว้เสร็จ อืมอืม
เป็นครั้งแรกที่ไหว้แล้วรู้สึกเอาละผ่อนคลายผ่อนคลายจริง รู้สึกผ่อนคลายมาก
แล้วก็พ่อบอกว่าเดี๋ยวไปบ้านทวดแล้วก็เดี๋ยวไปกราบทวดอีกทีหนึ่ง
ไปกราบแล้วให้นิพูดว่าอโหสิกรรมให้ทวด อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นคนที่บาปสุดอะทวดจะเป็นทวดนี้ก็เลยตัดสินใจไป
แล้วพอจังหวะที่นี้ก้มกราบไปที่รูปอะรูปทวดคว่ำตกแตกเลย
ไม่รับเหรอ อุ้ย ไม่รับ พ่อก็โกรธคิดในใจว่า
ก็แล้วแต่เพราะว่าผมว่าผมช่วยลูกผมได้นะแต่ทวดถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีใครช่วยทวดได้
ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเลยกลับบ้านไปแต่นี้ก็ยังรู้สึกว่านี้อยากทำบุญให้ทวดนะ
เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้มีจิตอาฆาตอะครับเพราะว่าเหมือนเรื่องเรื่องของความแค้น
ใครปล่อยก่อนคนนั้นชนะ แล้วนี้ก็เลยทำบุญทำบุญ อืม
แล้วพอทุกคืนอะนี้อะจะไม่ได้จะไม่ฝันถึงผีหัวขาดตรงนั้นผีหัวเกือบขาดตรงนั้นแหละครับ
แต่นี้จะฝันถึงทวด ฝันว่าทวดอะ บอกว่ามึงเอาคืนกูมาทำไม
มึงเอาคืนกูมาทำไม กูไม่อยากได้มึงเอาคืนกูมาทำไมร้องไห้ร้องไห้ อืม ครับ
นี้ก็เลยบอกว่า ตื่นขึ้นมาตอนนั้นนี้ไม่ค่อยกลัวแล้ว
แต่นิจะรู้สึกสงสารเวทนามากกว่าว่าแบบ ทำไมถึงทำไมเขาถึงยังยึดติดอยู่ตรงนั้น
ถึงยังต้องติดอยู่ตรงนั้น เขาก็เลยเล่าให้ตาฟัง ครับ
ตาเขาก็เลยพูดว่าแม่ ผมอะโหแบบฉันอโหสิกรรมให้แม่นะ
เหมือนอยู่ดีจุดทูบกลางบ้านแล้วก็แบบแม่ผมอโหสิกรรมให้แม่นะ
ทีนี้พอพอจุดทูปเสร็จแล้วพออธิษฐานเสร็จลมพัดวูบใหญ่เลย
แล้วหมาในซอยหอนแบบหอนรับกันเกลียวเลย แล้วแบบใช้เวลาสักพักนึงถึงจะสงบ

เอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งก็เลยคิดในใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทั้งครอบครัวไปทำบุญกันดีกว่า

เขาก็วันรุ่งขึ้นเขาก็ไป ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์นั้นอีกเลย
แล้วเรื่องราวชีวิตที่แย่ในช่วงนั้นก็ค่อยดีขึ้น
ค่อยดีขึ้น นี่ก็เลยรู้สึกว่า นี่คือมรดกที่ประหลาดและแย่ที่สุดเท่าที่นี้เคยได้รับมาจริงๆ อืม

ที่โดนลูกไม่ตามใจแม่

แม้กระทั่งจะแต่งงานแม่เลือกคนนี้ไว้แต่ลูกไม่เอา

เขาต้องไปเลือกคนที่เขารักนั่นน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย

ที่ทำให้ทวดหรือว่าแม่เนี่ยโกรธมาก

แล้ววันหนึ่งปรากฏว่าแม่ไปเห็นการประหารชีวิต

แป้งว่ารู้สึกว่าที่ทวดนิสัยอย่างเงี้ย
เพราะทวดอะแกไปเจอเรื่องไปเจอเรื่องที่ช็อกแล้วอ๋อ

เหมือนกับว่าตัวของทวดเนี่ยไปสบตากับนักโทษคนนั้น

ก็เลยไปสัญหาศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรก็แล้วแต่

เอาจนกลายเป็นตัวเองเหมือนของมันเข้า

ผมว่าทวดอาจจะเกิดอาการที่ภาพติดตา

แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าผีตนนั้นเนี่ยตามไม้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้

แต่อาจจะไปหาที่พึ่งที่ผิดทาง

เหล่านั้นก็เลยทำให้เข้าตัวทวด
และทูตก็กลายเป็นคนที่จิตใจไม่ปกติ
ใช่แล้วเขาจะรู้สึกเหมือนเขาเป็นคนที่ขาดความรักตลอดเวลา
เขาจะเหมือนรู้สึกเหมือนชีวิตไม่ได้ไม่คอมพีตอะ

แต่เหมือนไม่ได้รับความรักแล้วในใจมีแต่เรื่องขุนมัว

โอ้โหเฮ้ยคำว่าความอาฆาตแค้น
ผมมองเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องแบบ
ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยนะ

กับการที่ถูกลูกไม่ตามใจแม่
กลายเป็นความอาฆาตแค้นที่ส่งต่อมาถึงรุ่นหลาน
แล้วก็เกือบจะทำหลานคนนี้ มีอันเป็นไป ใช่
แต่ผลสุดท้ายเนี่ยตัวของทวดก็ต้องกลับมารับกรรมของตัวเอง
ของทั้งหมดที่ทวดส่งต่อมรดกนี้ไปให้หลาน
หลานน่าจะมีอะไรบางอย่างคุ้มครอง จากการที่ไปไหว้พระ ใช่
แล้วของเหล่านี้ก็กลับไปหาทวด
คือโดนทรมานต่อในโลกวิญญาณ
ทวดถึงมาบอกว่าเอาของเหล่านี้กลับไปหาเขาทำไม
ใช่แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทวดจะหลุดพ้นแล้วหรือเปล่า

ทวดต้องยกเลิกการอาฆาตแค้นก่อน

ซึ่งเรื่องของจิตใจคนเนี่ยมันพูดยาก

ผมว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงระยะเวลาหนึ่ง

ว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปล่อยวางไว้บ้าง

สำหรับท่านไหนที่มีอารมณ์ความเจ้าเขียดเจ้าแค้น
ความโกรธกับเรื่องบางอย่างที่เราสามารถที่จะให้อภัยกันได้

อ่านี่คือเรื่องราวของ
มรดกสายเลือดหลอนฮะ

ยังคงเป็นนักเล่าที่หยิบยกเอาเรื่องราว
ที่มันเกี่ยวข้องกับบาปบุญคุณโทษ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ

ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการ
เหมือนกับคุณแป้งนี่แหละครับ
และครั้งหน้าเราจะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่

ทางยูทูปไทยรัฐของเรา
ที่นี่สี่ทุ่มตรง

อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ

นักเล่าท่านไหนจะนำความตื่นเต้น

พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณแป้งครับ ครับ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ถ้ายังรับชมไม่จบ
สามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้ง

ฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ